คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งกรณีที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีกลุ่มผู้เสียหายส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาวสวยด้วย
เป็นเหมือนกับพริตตี้นี่แหละเขาถูกหลอกบอกว่าเดี๋ยวจะหางานให้เดี๋ยวจะให้ไปทำงานในประเทศก็มีนะ
ต่างประเทศก็จะพาไปเหมือนกันแต่มัดจำเงินมาก่อน วางเงินมาก่อนเลยคนละ สี่หมื่น บาท สุดท้ายแล้ว เชิดเงินหนีหายติดต่อไปไม่ได้
วันนี้บรรดาสาวสวย สิบ คนนะครับเบื้องต้นเป็นผู้เสียหายเดินทางไปร้องเรียนที่กองปราบนะครับ
พริตตี้กว่าสิบคนเดินทางแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
ให้ดำเนินคดีกับโมเดลลิ่งรายหนึ่งนะครับที่ใช้ชื่อใน เฟซบุ๊ก ว่า
แต่ว่าต้องจ่ายค่ามัดจำล่วงหน้าเป็นเงินคนละ สี่หมื่น บาท
แต่เมื่อถึงที่นัดหมายกลับอ้างว่าถูกยกเลิกงานกระทันหัน
ก็เลยรวมตัวกันไปทวงถามเพื่อจะขอคืนค่ามัดจำก็ถูกบ่ายเบียงครับ
แล้วก็ท้าทายด้วยว่าให้ไปแจ้งตำรวจ รวมมูลค่าความเสียหายตอนนี้กว่า สองแสน บาทนะครับ
ผู้เสียหายรายหนึ่งบอกกับทีมข่าวบอกว่าโมเดลลิ่งเนี่ยประกาศรับสมัครพริตตี้ไปทำงานที่สิงคโปร์หนึ่งวัน
จะได้ค่าจ้างประมาณ หนึ่งหมื่น บาท
โดยอ้างอิงงานที่ถูกจัดขึ้นจริงนะครับ แต่พอถึงเวลาต้องเดินทางก็จะถูกยกเลิกกระทันหันโดยไม่บอกสาเหตุ
ซึ่งหลังจากรู้ว่าถูกหลอกก็เลยสอบถามพริตตี้ในวงการ ก็เลยรู้ว่าโมเดลลิ่งรายนี้เนี่ยลักษณะที่เจอกันก็คือจะเบี้ยวงาน
จ่ายเงินไม่ครบก็หลายครั้งตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้วก็เคยมีเรื่องแจ้งความดำเนินคดีกันสุดท้ายจบลงที่ไก่เกลี่ยได้นะครับก่อนจะหายตัวไปแล้วก็กลับมาในวงการอีกครั้งหนึ่ง
ขณะที่พนักงานสอบสวนกองปราบนั้นก็รับแจ้งความจากกลุ่มผู้เสียหายเอาไว้นะครับแล้วก็เตรียมสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนจะออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหามาสอบปากคำต่อไปซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ